การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยและแถมอาจจะทำให้คุณจนลงด้วย
พอจนจนเงินก็อาจจะจนตรอกผู้ชายคนนึงค่ะจน
เพราะว่าเล่นพนันบอลออนไลน์จนไม่มีเงินใช้ก็เลยตัดสินใจไปก่อเหตุ
กระชากสร้อยผู้หญิงคนหนึ่งแต่ช่วงเวลาที่ไปกระชากสร้อยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่เขาก็เลยรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วได้รับบาดเจ็บส่วนตัวเองสร้อยทองก็ไม่ได้ได้ไปด้วยนะคะ
นี่ภาพกล้องวงจรปิดจับช่วงเหตุการณ์ไว้ได้เนี่ย
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำขี่รถจักรยานยนต์ตามมาและหลังจากนั้นไปก่อเหตุ
กระชากสร้อยผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์สวมเสื้อสีชมพู
และช่วงที่กระชากสร้อยเขาเนี่ยรถเขาเสียหลักล้มลงแบบนี้
ส่วนผู้หญิงที่สวมเสื้อสีชมพูและถูกกระชากสร้อย
จนรถล้มได้รับบาดเจ็บชื่อว่านางสาวพิมพันธ์รัตนสมประดิษฐ์
อายุยี่สิบปี ตำรวจ ตรวจสอบเลยค่ะจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างเจอแล้วเจอรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
เป็นฮอนด้าคลิกสีดำหมายเลขทะเบียนชนบุรี
หลังก่อเหตุเอาไปซุกไว้ค่ะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
วันนี้นะคะหลังจากที่ตำรวจได้ข้อมูลมา
ออภัยนะคะเมื่อวานี้หลังจากที่ตำรวจได้ข้อมูลมา
จากทะเบียนรถทราบชื่อแล้วใครครอบครองทะเบียนรถ
แล้วก็ทราบด้วยว่าเขาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
และหลังก่อเหตุก็ไปทำงานตามปกติตำรวจตามไปเลยค่ะ
รวบตัวไว้ได้ผู้ก่อเหตุชื่อวนายธีรเดชประพาพาณิชย์
อายุสามสิบเก้าปีเจ้าตัวรับสารภาพแล้วก็บอก
ทำมาแล้วสองครั้งเอาฟังเสียงเขาค่ะ ครั้งล่าสุดคือไปดึง ข้อมือเขาแตก
ไม่สำเร็จครับก็เลยรถล้มครับ ที่ตลาดไฟฟ้าครับ
ได้ไป ทองยาวมาแค่นี้ครับ ก็เลย ไปขายได้ห้าพันสามครับ
ครั้งแรกที่ก่อเหตุได้ไปเอาทองไปขายได้ห้าพันสาม
ก็เอาไปจ่ายหนี้เขาเพราะว่าติดพนันบอลออนไลน์เนี่ยนะคะ
ส่วนครั้งนี้ไม่สำเร็จและยังแถมให้ผู้เสียหายเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยตำรวจ นำตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ
รวมถึงมีข้อหาติดยาเสพติดด้วยค่ะ